โอ้โหนะคะระดับร้อยล้านเลย
ขนาดนั้นคือทำสถิติทุบสถิติมาแล้วแบบนี้เหรอ?
ใช่คือเขาไม่ได้รวยร้อยล้านอะไรหรอกนะคะแต่ว่าทำรายได้เป็นร้อยล้านเลย
คุณผู้ชมเปิดกันที่ฝ่ายชายกันเลยนะคะ
หนุ่มหล่อมาสกลคนนี้นะคะพระเอกสุดฮอตเลย
คุณเต๋อฉันทวิทย์นะคะต้องบอกว่าเขาเล่นหนังแต่ละเรื่องเนี่ย

ทั้งทำเงินรายได้ทะลุร้อยล้านไปทั้งหมดสามเรื่องด้วยกันคุณผู้ชม
บอกเลยแต่ละเรื่องสนุกนะคะแล้วก็คาแรคเตอร์น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ
ให้ดูนะคะขึ้นชาร์จมาเลยค่ะ
ทำรายได้ไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทค่ะ
คุณผู้ชมเรื่องถัดมาเลยเรื่องนี้เธอต้องได้ดูแน่นอน

ถูกต้องนะคะหนังรักหลายอารมณ์นะคะทำรายได้ไปถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดล้านบาทค่ะ

ยินดีที่ได้รู้จักอะเออนะคะและเรื่องสุดท้ายคุณผู้ชมเรื่องนี้ก็ดังเหมือนกันค่ะ
แฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียวค่ะ
หนังรักโรแมนติกนะคะเล่นกับคุณมิวนิษฐานะคุณผู้ชม
รายได้หนึ่งร้อยล้านบาทพอดีเลยค่ะ
นี่ไงทะลุร้อยล้านแทบจะทุกเรื่องเลยคุณผู้ชมค่ะ

ไปดูนะคะพระเอกร่วมสังกัดค่ะ
คนนี้บอกเลยไม่เคยธรรมดานะคะ
เป็นพระเอกร้อยล้านทั้งหมดสองเรื่องค่ะคุณผู้ชม
อันนี้ก็เป็นหนังคอมมาดี้นะคะสไตล์แบบอารมณ์ดี
สนุกสนานจนกว่ารายได้ไปสูงถึงสามร้อยสามสิบล้านบาท

คือเรื่องนี้ฉันเต้นตามมันมีเพลงที่บอกให้เต้นอยู่
หนังไทยทำเงินตลอดการจนถึงทุกวันนี้แล้วค่ะ
ส่วนอีกเรื่องนะไม่นานมานี้นี่เอง

อันนี้เป็นหนังรักแนวครอบครัวนะ
หลายคนดูจบแล้วโอ้โหบอกเลย
น้ำหูน้ำตาลไหลนะคะอินกันขนาดนี้
ทำให้กว่ารายได้ไปสูงถึงหนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านบาท

ใช่นะคะพูดถึงน้องยายาคุณผู้ชม

เอาละค่ะคนนี้เลยน้องยายาอุรัสยาค่ะ
นางเอกตัวท็อปของประเทศไทยค่ะ
แม้จะเพิ่งเข้ามาชิมลางวงการภาพยนตร์ไม่กี่เรื่องนะคะ
แต่ละเรื่องของเธอเนี่ยทำสถิติดีเหมือนกันเลยค่ะ
ได้แรงส่งจากละครภาคแรกนะคะ
แล้วก็เป็นกระแสบูชาพญานาคที่ตอนนั้นกำลังฮิตมากเลยคุณผู้ชม
แถมยังได้ประกบคู่นะคะกับหนุ่มณเดชน์ค่ะ
ส่งให้หนังเรื่องนี้กวาดรายได้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ
ส่วนเรื่องนี้นะคะอย่างที่นำเสนอไปคุณผู้ชม
คาแรคเตอร์สาวบ้างานแล้วก็ประชันอารมณ์กับพี่ชายตัวเองนะคะ
แล้วก็ทำเงินไปได้ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านบาทนั่นเองค่ะ
ความเป็นธรรมชาติของทั้งคู่นะคะก็ส่งเสริมกันไปจ้ะ

อีกหนึ่งนางเอกสาวที่ติดธรรมเนียบนางเอกร้อยล้านค่ะ
ได้แก่ไอซ์ปรีชยานั่นเอง
กับภาพยนตร์แจ้งเกิดที่ของเธอทั้งสองเรื่องเลยนะ

แล้วก็ภาพยนตร์สองเรื่องนี้ค่ะก็ส่งให้สาวไอซ์นี่แหละ
เป็นนางเอกยอดนิยมนะคะจนถึงทุกวันนี้เลย
ทุกวันนี้เราก็จะเห็นผลงานละครของเธออยู่ใช่ไหมพี่
ใช่นะคะเล่นกับพี่เคนไงเพิ่งออนไปนะคะ
พูดถึงสถิติรายได้หนังทำเงินข้ามเรื่องนี้ไม่ได้แน่นะจ๊ะ
พี่มากพระขนงเออนะคะเป็นตำนานหนังพันล้านเลยนะ
ที่ยืนหนึ่งหนังไทยทำเงินสูงสุดตลอดการ
ต้องยกให้กับเรื่องนี้หน้าสวยของใหม่ดาวิกา
แล้วก็ความดังของมาริโอเมาเลอร์นั่นเองนะคะ
เป็นคู่พระนางพันล้านไปเลย
แล้วก็ไม่ว่าหนุ่มโอ้แล้วก็สาวใหม่จะลงเล่นหนังเรื่องอะไรนะ
ถูกจับตามองตลอดเลยนะเรื่องกระแส
และที่สำคัญรายได้เนี่ยจะปังเหมือนเรื่องก่อนหรือเปล่า

ต้องบอกว่าซุปตาทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายเนี่ย
ฝีไม้ลายมือในการแสดงเนี่ยต้องยกให้ด้วยนะ

บางคนบอกว่าโอ้โหเล่นหนังตลกนี้มันเล่นง่าย

ทำยังไงให้คนดูแบบอารมณ์ดีได้เนาะ ค่ะ ใช่ค่ะ

แล้วก็รอติดตามนะคะโควิดซาภาพยนตร์ไทย